กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปหาโชคหาลาบกันค่ะ พาไปที่แรกก่อนเลยนะคะชุมแสงนครสวรรค์เขาบอกว่าลูบได้คลำได้ ครับ
รูปได้คลำได้ถูถูแบบนี้ค่ะต้นตะเคียนไม้เห็นอีกแล้วนะคะ
เป็นการส่อง หาเลข เด็ดของชาวนครสวรรค์ค่ะเข้าไปขอโชคลาภจากแม่ย่าตะเคียนทอง ไม่ได้ ไม่ครับ
ภายในวัดวังใหญ่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ตัวเองชาวบ้านเขาแอบกระซิบมาว่าเห็นเลขเด็ดชัดจะจะเต็มสองตาเลย
เลขนั้นก็คือดูเองค่ะ นะคะเออชาวบ้านก็เลยพากันไปหาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยแหละ จุด
บอกว่าได้ลุ้นโชคกันซะหน่อยงวดต่อไปนี่แหละรู้เรื่อง
ตรงใจผมมากเลย นั่นไงดูสิดูสิแผง ก๊อฟรู้สึกจะตรงใจหลายเลขนะน้อง แผงลอตเตอรี่ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแบบนี้แหละค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมในเมื่อเราไม่ได้มีโอกาสพูดตัวเลขที่ชาวบ้านเขาไปถูไปถูไปถูแล้วก็เห็นมาเนี่ยนะคะ
เราก็บอกความยาวต้นตะเคียนแล้วกัน ความยาวยาว สี่สิบเอ็ด สี่สิบแปด เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ถึง สอง เมตร
น้ำหนักร้อยกับห้าตันชาวบ้านเชื่อว่าต้นตะเคียนต้นนี้มีอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปีแล้วนะจ๊ะ นะฮะ
ส่วนที่บริเวณสำนักสงฆ์วัดป่าห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยนะ
ก็มีชาวบ้านพากันไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นพ่อปู่ฤษีนามรอดนะแล้วก็เสี่ยงเซียมซีขอเลขเด็ดกันด้วย
ขณะเดียวกันพระอาจารย์อภิชัยมหาวิริโยนะฮะเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าโอ้ทางวัดนะนะ
เพิ่งจัดงานกระถิ่นสามัคคีไปโยมเอ้ยนะฮะได้ยอดเงินอะอัตมาบอกยอดเงินซะหน่อยละกันเนอะ
นี่ฮะโอ้เขียนหน้าจอให้เรียบร้อย เก้าแสนเก้าพันสี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับ
ชาวบ้านก็นำเลขยอดกระถิ่นนี่แหละไปเสี่ยงโชคส่วนเลขเด็ดที่ได้จากการเสี่ยงเซียมซี
ชาวบ้านก็บอกว่ามีสองตัวสามตัวแต่ก็คงบอกไม่ได้นะฮะเพราะว่าให้เขาบอกเองดีกว่า

หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์สี่แปดเก้าแล้วก็หกห้านะคะ อืมงวดไหนนี่ ที่หนึ่ง งวด ที่หนึ่งพฤศจิกายน อ่าแล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเอานะฮะ
ครับไปต่อกันที่ศาลปู่ทองมาครับบ้านหนองบัวบานอำเภอเพล
จังหวัดอุดรธานีมีกลุ่มชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคไปไหว้ขอโชคลาภคึกคักตลอดทั้งวันทีเดียวครับ
ส่วนคนดวงดีที่ได้รับโชคลาภสมใจก็ไปแก้บนแล้วก็ทำบุญกันอย่างต่อเนื่อง
รวมทั้งสร้างศาลหลังใหม่ถวายปู่ทองมาอีกด้วยซึ่งศาลหลังใหม่นี้นะครับ
มีเลขที่ก็คือ แปดสิบห้าทับเก้าสิบสี่ จึงมีชาวบ้านนำตัวเลขนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเป็นจำนวนมาก
ทำให้กลายเป็นเลขดังประจำแผงลอตเตอรี่ทันที
นอกจากนี้นะครับพ่อจ้ำประจำศาลปู่ทองมายังเล่าด้วยว่า
มีชาวบ้านคนหนึ่งครับแวะมาไหว้สารแห่งนี้แล้วกลับไปบ้านก็ฝันเห็นปู่ไปหา
แล้วก็นำช้างไปด้วยห้าเชือกแล้วก็ยังเขียนบอกใบ้เลขเด็ดให้ด้วยล่ะครับ
ปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมไปกันที่นี่ไปกันทุกครั้งที่เราอ่านข่าวนะคะ
บรรยากาศแบบนี้เราเห็นจินตาแล้วนะคะ
แห่แหนกันไปแก้บนกุมารเจ้าสวยเห็งตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันด้วยนะคะ คุณปปวรรัศมีเบญจพลภัยบูลย์
นี่นะ มีอาชีพค้าขายเล่าบอกว่าดวงดีถูก
ลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวก็คือสามแปดได้รับเงินรางวัลไป สี่หมื่น บาท
อาจจะไม่มากเท่ารางวัลที่หนึ่งแต่ในเมื่อคุณไปขอเขาแล้ว
คุณก็ต้องกลับไปแก้บนใช่ไหมกลับไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงค่ะ
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดต่อเนื่องเลยนะคะ เพื่อที่จะนำตัวเลขเนี่ย อืม
ซื้อลอตเตอรี่ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้แหละค่ะ
เห็นไหมมีเลขโสรสารตะด้วย

วิจารณญาณนะฮะถ้าเกิดว่าซื้อแล้วมันไม่ถูก
ที่เราคุยกันบ่อยคือสองมือสองเท้า
ต้องทำมาหากินกันต่อไปอันนี้มันยั่งยืนมาก